คุณผู้ชมคะเรากลับมาดูที่หน้าหนึ่งกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวตัวรองลงมาเหมือนกันนะคะ
นั่นคือเรื่องของอดีตเนรคำนั่นเองค่ะ
หัวว่าอดีตเนรคำเจออีกสิบหกปี
คุกชำราวเด็กจนมีลูก

ก็มีการนำตัวอดีตพระเนรคำเนี่ยนะคะ
มาฟังการอ่านคำพิพากษานั่นเองค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นายวิรพลสุขผล

ในคดีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

คือกรณีที่เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่ช่วงเดือน

พรากเด็กหญิงวัยสิบสามปีเศษ
ไปจากบีดามันดาหรือผู้ปกครอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลโพ

ซึ่งจำเลยก็ให้การปฏิเสธ
และจากการสอบสวนเนี่ย
นายวิรพลปฏิเสธทุกข้อหา

ไม่ได้เกิดมาจากนายวิรพล

เห็นว่าพฤติกรรมของนายวิรพลเนี่ย

ขับรถมารับผู้เสียหายที่หน้าโรงเรียน
พาไปส่งที่บ้านหลายต่อหลายครั้ง

ประกอบกับผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะ

แล้วก็พระเครื่องของนายวิรพลเนี่ยไปตรวจเปรียบเทียบกับทาง ดี เอ็น เอ ของบุตรชายผู้เสียหาย ปรากฏว่าพอตรวจออกมาแล้วเนี่ย
สัมพันธ์กันคือเป็นบิดากันเป็นบุตรกันจริง ซึ่งนายวิรพลเนี่ยไม่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ก็เลยให้สันนิษฐานว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะเป็นไปตามผลตรวจ
เศษซิก้าแล้วก็จีวอน
ดังนั้นค่ะนายวิรพลกระทำผิดจริงตามฟ้อง
โดยอาศัยตำแหน่งพระพิสุไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ทำให้ศาสนามัวหมองพิพากษาลงโทษสถานหนักนะคะ
ให้จำคุกฐานพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารย์ แปด ปี
แล้วก็กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจำนวน แปด ปี
รวมโทษจำคุกแปดกับแปดรวมเป็นสิบหกปีนะคะ
แล้วก็ให้นับโทษต่อจากคดีช่อกงประชาชน
หลอกเงินบริจาคหลอกทองด้วย

แล้วก็ฟอกเงินด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
อันนั้นสารลงโทษจำคุก ร้อยสิบสี่ ปี
แต่ว่าตามกฎหมายแล้วจะให้ลงโทษสูงสุดก็คือ ยี่สิบ ปี
เท่ากับคดีช่อกงคดีฟอกเงินสารเคยพิพากษาไปแล้ว

ก็คือคดีเรื่องของกระทำชำราว
กับคดีภาคผู้เยาว์อย่างละ แปด ปี รวมเป็น สิบหก ปี
รวมกับ ยี่สิบ ปีเก่าก็เป็น สามสิบหก ปี

ก็ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วย
แล้วก็ยืนยันค่ะว่านายวิรพลเคยกระทำความผิดจริง
ตอนที่ยังคงสมณะเป็นสงฆ์
แล้วตอนนี้บุตรชายมีอายุสิบหกปีแล้ว
ก่อนหน้านี้นายวิรพลก็เคยส่งเสียเลี้ยงดูค่ะ
ให้เงินทุกเดือนเลยเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

นายวิรพลไม่เคยส่งเงินมาช่วยเหลือเลย

เยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสเกต
เพื่อที่จะเรียกร้องค่าดูแลบุตร
เป็นจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านบาท
เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสารก็มีคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากสารบชั่วคราว
กว่าสารอาญามีคำพิพากษาในคดีพรากผู้เยาว์นี้ก่อนค่ะ